เป็นแขกรับเชิญที่โดนข่มขู่มากที่สุด
เพราะว่าตอนนี้ลูกมดนี่กำลังบอกเธอมีปมอะไรเธอต้องเล่าให้หมด

คือโมเนี่ยเกิดวันที่สองพฤษภาคมพศ
แล้วตามดวงนี้เนี่ยเกิดราศีเมษ
แต่เวลาที่เกิดเนี่ยทำให้จุดเกิดเคลื่อนไปเป็นลักษณะจุดเกิดอยู่ราศีสิงศ์
ต้องดูสองราศีนี้ประกอบกัน เพราะฉะนั้น
จังหวะที่โมเกิดเนี่ยพระอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้าหลังสงกราน
แล้วก็ถึงค่อมเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นจังหวะที่พระอาทิตย์เจิดจรัสที่สุด

แล้วลักษณะราศีสิงศ์เทพประจำตัว ก็คือพระอาทิตย์เพราะนี่ก็สิงห์
เพราะฉะนั้นคนมีพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวเทพประจำตัวเทพประจำราศี
พระอาทิตย์คือศูนย์กลางแห่งจักรวาล
เพราะฉะนั้นโหรศาสตร์กล่าวว่ายศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์
ดังนั้นจึงเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างเจ้าระเบียบเรื่องมาก

ดุมากไม่ใช่ดุธรรมดาเวลาดุดุมากนะ
แล้วตามดวงเนี่ยอาทิตย์เป็นมหาอุดในพื้นชะตาอยู่ในพบสู่พระ
คนที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยจะมีลักษณะรู้สึกอย่างหนึ่งว่า
ชีวิต มีความรู้สึกว่าจะไปไกล แต่ไม่รู้ว่าจะไปได้ยังไง
เพราะฉะนั้นฝันก็คือความจริงฝันก็คือความจริงยกเว้นเรื่องความรัก
เดี๋ยวมาว่ากันคือหมายถึงว่า ไอ้สิ่งที่เป็นอย่างเงี้ย
มันเคยฝันไว้แล้วรู้สึกว่าจะเป็น บางทีเห็นสิ่งบางสิ่งก็บอกเนี่ยของเรา
คุ้นในสถานที่ที่บางที่ที่เคยไปเคยเป็น มันเป็นสิ่งที่เป็นสัญญาเดิม
จากชาติที่แล้วมาชาตินี้ หมายถึงว่าดวงทุกคนเนี่ย
ก็คือการเวียนเกิดและมีกรรมเก่าติดมาคือพื้นดวงเดิม
นี่คือพื้นชะตาเดิมเป็นแบบนี้และดวงชะตาของโมเนี่ยเป็นดาวกระจาย
เมื่อกี้ยังบอกกับแม่หมอแหม่มเลยว่าดวงชะตาแบบนี้เหนื่อยนะ
ชีวิตไม่มีอะไรได้ง่ายหมายถึงอะไรบ้างดาวกระจายไปว่างี้
มันไม่อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเวลาจีบอะไรก็หยิบทีเดียวใช่ไหม
อันนี้เหมือนต้องเดินไปเอาอันนี้ทีเป็นคือชิดต้องตามค้นหา
ในสิ่งที่เป็นความปรารถนาความต้องการความคุ้นเคย

เหนื่อยถึงจะได้ว่างั้นเถอะเนาะต้องทำถึงจะได้
สวยมาแล้วได้อะไรสมน้ำหน้าเหนื่อยถึงจะต้องได้
สู้ฉันไม่ได้มีเงินเท่านั้นถึงจะได้
แต่มีคุณค่า และทำให้เกิดเป็นประวัติศาสตร์
ของลูกมดอะได้แค่ราคา ของน้องอะค่ะมีคุณค่า
เมื่อกี้ที่เขาดูเป็นคนเจ้าระเบียบเจ้ายศเจ้าอย่างดุ อันนี้จริงไหม ค่ะ
เจ้าระเบียบจริงแล้วก็เรื่องที่ดุอะค่ะคือเป็นคนที่อารมณ์ร้อน
แต่ว่าจะแบบโกรธง่ายหายเร็ว แต่ถ้าหนูโกรธใครอะคือคนนั้นจะต้องแบบ
เป็นคนที่สวยมากเพราะว่าแบบเป็นคนที่โกรธยาก
แต่ถ้าสมมุติโกรธแล้วคือโกรธ เลยไม่ คุยเลย โกรธเลยอืม

ดื้อค่ะ ดื้อมาก ดื้อแบบเอาแต่ใจตัวเองอะค่ะ
คือพ่อแม่ก็คือ คือเขาแบบดัดสันดานเราโดยที่แบบตี
ตีไหม ตีค่ะตีคือเราแบบอยากได้อะไรอย่างนี้
อยากได้ของเล่นอะไรอย่างนี้เราก็จะเอาเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้
แล้วเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอะไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่เด็กผู้ชายตอนอายุตอนไหน ตอนไหนอะคะ
คือเริ่มตั้งแต่จำความได้น่าจะประมาณปปฐมค่ะ ช่วงประถม
คือเราแบบอยู่กับเพื่อนผู้หญิงอย่างเดียวเลย
ก็ คือ จะมีแก๊งแก๊งผู้หญิงของเราเราก็จะมีเพื่อนผู้หญิงทั้งหมด อืมอืมอืม
แล้วก็เรามีผู้ชายคนเดียวตอนเด็ก
เราจะไม่เล่นแบบเด็กผู้ชายจะไม่อยู่ในกลุ่มของเด็ก
จะไม่เล่นตะกงตะกร้อเตะบอลไม่เอาเลย ก็คือจะเล่นแบบวอลเลย์บอล อ๋อก็เล่นวอลเลย์บอลเหมือนเด็กผู้หญิง ใช่ใช่แล้ว
ไปไหนในกลุ่มผู้หญิงไปไหนเราก็จะแห่ตาม ใช่เราจะเป็นหัวหน้าแก๊งแก๊งผู้หญิง
ชะนีน้อยก็จะตามเรา ที่บ้านตอนเด็กๆเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่พอเราโตขึ้นเขาก็เหมือนรู้ แต่เขาก็ แล้วที่บ้านที่บ้านว่าไงมั่งอะ

เขาเริ่มจัดระเบียบยังไง

ให้เราไปเรียนโรงเรียนชายล้วน

ก็คือเรียนตามพี่พี่จะได้ดูแลเรา
อยู่ห่างๆแต่เรา ก็ เออ

ก็จะยิ่งเข้าทางใช่

ไม่ต้องให้เข้าชายล้วนนะคะ หรือ ว่าโรงเรียน ประจ ให้อยู่สหไปเถอะ

เพราะไม่มีผู้หญิงมาแข็งเลยเขาจะสำคัญ

ที่ ใช่ เถียงได้ก็เถียง เถียงไม่ได้ก็ปล่อย

คุณเคยแค่ชอบหรือหรือคุณอยากอยากเป็น

จะเป็นบุคคลสำคัญขึ้นมาทันที บุคคลสำคัญและ

โรงเรียนนี้ไปหนูไม่เคยไม่มีแฟนเลยนะคะ นี่ไง

ว่าดวงบอกไหมว่าเป็นเพศที่สามหรือเป็นเพศใดอย่าข้ามเพศบอกไหม
คือมันไม่บอกหรอกครับตามดวงเนี่ยเป็นคนลักษณะราศีสิงศ์ดาวประจำตัวเป็นมหาอุด
ก็คือเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยมันคงจะเป๊ะมานานแล้วล่ะ
เพราะดาวสุกก็เป็นเกษตราธิบดี แต่ไอ้ความที่จิตวิญญาณเนี่ย
คือเขาเป็นคนที่มีดาวประจำตัวเป็นสีสีเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่าความ มันไม่ใช่แปลว่าความสกปรกซกมกอะ
สีมันแปลว่าความจำเริญความสะอาดการดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นมหาอุดอืมอืม
มหาอุดมันคือดาวนี้ฮะอาทิตย์กษัตราจันทร์พระราชินีอังคารทหาร
ดาวพุทธนักปราชราชบัณฑิตดาวพระหัสบดีราชครูอย่างเงี้ยมันจะตีความ
ดาวประจำตัวเขาเป็นอาทิตย์คือกษัตริย์เป็นดาวตัวแทนของแห่งกษัตริย์
คือเกียรติยศเพราะฉะนั้นเขาแน่นอน จะมีจริตจะก้านจะอะไรนะ
เขาไม่แสดงออกแน่นอน เขาเป็นคนมีทีท่าเขาจะเป็นคนที่แอบนิ่งสะกด
เอาไว้ในดวงจิตมองด้วยหางตาสายตาแต่ว่า ดวงจิตดวงจิตระริกระริ อย่างนั้นแหละค่ะที่
แอป แน่ๆคือ โอเคละวันนี้เราสัมภาษณ์เราถึงรู้ว่าจริงๆแล้วสมการว่าวันนี้เด็กผู้ชายสิบคนเป็นเก้งและสอง
วิธีที่พ่อแม่จะแก้ได้ดีที่สุดคือส่งเข้าโรงเรียนชายล้วนส่งเข้าทีมฟุตบอลส่งเข้า สถาน กีฬาแต่โดย เฉลี่ย แล้วแต่
โดยเฉลี่ยแล้วสรุปแล้วคุณส่งไปมันไปมีผัวล้วนๆเลยฮะ จริงจริงจริง ไหม แล้ว แล้ว ตอนที่เราอยากจะเป็นผู้หญิงทั้งหมดทั้งเรือนร่าง ตอนไหน ใช่ค่ะค่ะ เราเริ่มมีวิวัฒนาการตอนประมาณปีหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราเหมือนได้อยู่กับเพื่อนแล้วก็เอ่ออยู่หอที่องครักษ์ค่ะ ก็ คือ ทางมหาลัยใช้มันมีอิสระมันอยู่กับเพื่อนแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ตัดสินอะไรด้วยตัวเอง การใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้วอืมเออเริ่ม อิสระเริ่ม อิสระ อืม
แล้วก็เข้าไปปีหนึ่งเราอยู่ประมาณสัก สาม เดือน ตอนนั้นหนูเรียนรอดอจบตอนม
พันหนูผ่องแผ้วนพคุณ ใช่เรียนแบบนี้เลยเพราะว่าคุณพ่ออยากให้
เรียนก็เลยเราก็อะทำตามคุณพ่อ อ๋อนั่นเหรอที่หนูบอกว่าคุณพ่อพยายามจัด

ค่ะติดตามตลอดเลย เขาเขาแบบมีอาการห้ามหรือออกคำสั่ง เพราะว่าที่ถามแบบนี้
มีหลายครอบครัวที่พ่อจะแบบเกรี้ยวกราด
รับไม่ได้ห้ามแล้วก็มีกฎ

พ่อหนูเนี่ยไล่ไปเปลี่ยนนามสกุล
เพราะตอนนั้นพ่อเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
นี่ไงถ้าคุณพ่อหนูไม่โกรธ

อ๋อไม่เป็นสิครับเพราะหนูตัวอ้วนนะคะ แต่ถ้าสมมติผอมๆดีๆหนูก็คงจะแต่งอย่างนี้แล้ว หนูไม่ได้แสดงว่านางฝันฝันอยากได้ฝันอยากได้ พ่อ ว่าไหมพ่อเป็นแบบนั้นไหม แต่ก็พูดไม่ได้สรีระเราไม่ ได้
พ่อพ่อไม่เคยเกรี้ยวกราดขนาดนั้น ไม่เคยออกคำสั่งค่ะ อะไรเงี้ย แสดงว่า วันที่คุณจะเริ่มแต่งหญิงวันแรก เริ่มอิสระ ก็คือการเริ่มมีอิสระ ในการตัดสิน
ใจคือปี หนึ่งคุณต้องไปบอกพ่อก่อน คุณ เปิดอกคุยกับพ่อเลย บอกค่ะ คือ ใช่ค่ะ คือเราแต่งมาแล้วปีหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วปีสองเราต้องกลับมาเรียนที่ประสานมิตร แล้วเราอืม
เป็นผู้หญิงมาแล้วปีนึงเราจะกลับไปแต่งตัวเป็นผู้ชายไม่ได้

เราทำให้เพื่อนเชื่อแล้ว ว่าเราเป็น ผู้หญิงฝืนฝืน
แล้วเราจะกลับไปแต่งสูตรผูกไทยมันไม่ได้
เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว

เราจะพูดว่าแบบเออคือเราเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
เราก็จะพูดแล้วเราก็ร้องไห้แล้วอะ

ป๊าคือตอนนี้โมเป็นแบบนี้แล้วนะ

เพราะว่าตอนที่เรียนมาปีนึงก็แต่งหญิงมาแล้ว
เราก็อธิบายไปเสร็จปุ๊บได้ไหมอะไร

คือเรารู้สึกว่าแบบเราตื้นเราอึดอัดอะ

คุณแม่ก็ซื้อ First Bra มาให้

คุณพ่อคุณแม่หาหมอให้เองเลย

ที่นู่นที่นี่ที่นั่นไปปรึกษา

ขอโทษด้วยที่เป็นลูกชายให้ไม่ได้
ลูกคนจีนนะคะ ได้ลูกชายเขาต้อง ผิด เขา ก็ต้องผิด หวัง
วัง
ถ้าสมมุติวันนี้เราดูสาวประเภทสอง

ดวงของนางจะมีโอกาสเจริญรอยตามอย่างนั้นไหมคะ